นี่เพิ่งจะผ่านปีใหม่มาได้สักประมาณสองอาทิตย์นะคะ รู้สึกไหมว่าเป็นสองอาทิตย์ที่เราต้องเป็นนักสู้กันตั้งแต่ต้นปีเลย
เอาจริงเราสู้กันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะให้กำลังใจนักสู้ทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นการสู้กับโรคระบาดตอนนี้ระบาดทั้งคนไปถึงระบาดหมู
และรวมไปถึงเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจของแพงน้ำมันขึ้นราคา
คือฟังดูแล้วมีแต่ปัญหาปัญหาปัญหานะคะแต่นั่นแหละอะไรก็ตามที่มันเป็นโจทย์ยาก
เมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านไปได้ภูมิใจชื่นใจกับตัวเองบ้างชมตัวเองบ้างก็ได้นะคะ
เราไม่ได้หลงตัวเองเนอะแต่วันนี้ต้องบอกว่าปัญหาซ้ายขวาหน้าหลัง
ถ้าเราไม่ชิงพังไปซะก่อนนะเราถือเป็นคนเก่งและเป็นนักสู้คนหนึ่งเลย
ขอให้เราผ่านพ้นทุกเรื่องไปด้วยกันนะคะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักอยากให้ใครสักคนหนึ่งรับฟังพื้นที่ตรงนี้เปิดรับเสมอนะคะ
เว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ในยูทูบของไทยรัฐ
มาดูคำถามของวันนี้ เป็นคำถามที่ค่อนข้างหนักค่ะ
แล้วพี่อ้อยอยากจะให้น้องมีโอกาสได้ฟัง
และถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ฟังแล้วขอให้มีสติไวนะคะ
คำถามนี้สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อเอ
เอมีเรื่องทุกข์ใจค่ะไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน
หวังว่าพี่อ้อยจะรับฟังหนูนะคะยินดีที่สุดเลย
พี่เป็นคนเชื่อแบบนี้เสมอนะคะเรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลงนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ท้องเจ็ดเดือน
เอขอเล่าเรื่องชีวิตเอก่อนนะคะเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ
ฐานะค่อนข้างยากจนตอนเรียนมัธยม
พ่อแม่เอบอกว่าเขาไม่มีเงินส่งเรียนแล้วนะ
ถ้าอยากเรียนสูงต้องหาทางส่งเสียตัวเองเรียน
ก็เลยทำงานเก็บเงินค่ะตั้งแต่มห้า
พอเรียนจบมัธยมปั๊บก็มาสมัครเรียนที่กรุงเทพ
แล้วก็กู้กยศเพื่อส่งเสียตัวเองเรียน
เก่งนะคะน้องโหใจสู้มากจริงอะ
ส่วนเงินเก็บที่มีเอามาเช่าห้องเล็กอยู่
ซึ่งตั้งแต่ขึ้นมากรุงเทพก็รับจ้างทำงานตามร้านอาหารในห้าง
ดิ้นรนหาเงินทุกทางที่จะหาได้
เรื่องนี้เพื่อนในกลุ่มรู้ถึงความลำบากของเอทุกคน
ซึ่งเพื่อนเอดีนะคะซัพพอร์ตเสมอ
และหนึ่งในคนที่คอยช่วยเหลือมากที่สุดคือบี

บีอยู่กับป๊าและอาม่าแค่สามคน
บ่อยครั้งบีมักจะชวนเอไปนอนที่บ้าน
มันก็เลยทำให้เอค่อนข้างสนิทกับคนที่บ้านบี
และความสนิทมันเป็นจุดเริ่มต้นของความเลวร้ายในชีวิตค่ะ

เอไปงานวันเกิดบีที่ร้านร้านหนึ่ง

แต่ความที่บีเมาแล้วอ้วกในรถ
ป๊าก็เลยตัดสินใจพาบีไปส่งบ้านก่อน

ระหว่างทางที่ป๊าพาเอมาส่ง

ป๊าพยายามจับนั่นจับนี่เอตลอด
จับมือจับขาอ่อนจับหน้าอก

คืนนั้นป๊าไม่ได้มาส่งที่หอนะคะ

เอดิ้นรนขอร้องป๊าแต่ป๊าไม่หยุด
และตอนนั้นป๊าก็ข่มขืนเอ

ชอบเอมานานแล้วขอป๊าเถอะ

พอทำเสร็จเขาก็เอาเงินยัดกระเป๋าเอ
ตายแล้ว มันแย่มากเลยนะคะ

ทำมาหากินด้านนี้เหรอคะมีอะไรเสร็จปั๊บ
แล้วก็จับเงินยัดใส่กระเป๋า
หลังจากที่ป๊าพาเอมาส่งที่หอในคืนนั้น

ป๊าก็มาดักรอที่หน้าหอรวมไปถึงที่ทำงาน

เขาก็ขู่ว่าจะบอกที่ทำงาน

รวมถึงขู่จะบอกบีว่าเอน่ะ
มาเล่นกับป๊าเขาใช้คำนี้เลยนะคะ

เอก็เลยยอมให้ป๊าทำสิ่งเลวร้ายกับเอไปเรื่อย

มีแต่เอที่ต้องซื้อยาคุมมากินเอง
กระทั่งผ่านมาได้ สามสี่ เดือน

เอกลัวมากรีบไปซื้อที่ตรวจมาตรวจ
และก็ต้องยอมรับความจริงว่าเอท้องค่ะ
นี่คือการท้องกับพ่อของเพื่อนนะคะ
เอตัดสินใจบอกป๊า ป๊าดูไม่ตกใจ
และเขาก็บอกว่าเออยากทำอะไรก็ทำนะ

อายนะพี่แต่ก็เลือกที่จะเก็บเด็กเอาไว้

ป๊าก็โอเคกับการตัดสินใจของเอ
กลัวว่าจะลำบากหิ้วท้องไปเรียน
ซึ่งเอก็เห็นด้วยเพราะเราไม่อยากตอบคำถามเพื่อน
และป๊าก็จัดการย้ายหอให้เอ

พาไปฝากคันโอนเงินให้ใช้อาทิตย์ละ สามพัน บาท
ตอนนั้นเอคิดแค่ว่าขอใช้เงินจากเขาไปก่อน
พอลูกคลอดเอจะเริ่มจัดการอะไรได้แล้วเอจะหนีไป
แต่พอท้องเข้าเดือนที่หก ป๊าเริ่มหายไป
โทรหาบอกว่ายุ่งแล้วก็ตัดสายจนเอรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมแล้ว
จนกระทั่งเดือนที่ผ่านมาอยู่ดีในบัญชีเอ
ก็มีเงินโอนเข้ามาห้าหมื่นบาท
เอลองเช็คดูก็รู้ว่าเป็นป๊าที่โอนเงินมาให้

ป๊าบอกเอว่าเงินก้อนนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับคลอดลูกนะ

และหลังจากคลอดป๊าจะยังส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้เอทุกเดือนเดือนละหมื่นบาท
แต่ต่อไปนี้จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเออีก
ซึ่งตอนแรกเอไม่ยอมก็เลยทะเลาะกับเขา
ป๊าก็บอกเอว่าถ้าเอวุ่นวายกับเขามาก

และเขายังบอกอีกว่าเอตัดสินใจจะเก็บลูกไว้เองนะ
ดังนั้นเอก็ต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
นี่คือกรรมของเอที่ยอมให้เขาทำร้ายเราจนท้องล่ะคะ
เขาทำให้ชีวิตเอพังและเขาก็ยังทิ้งเอไปอีก
เอาจริงตอนนี้เออยากกลับบ้าน
แต่ก็กลัวกลับไปแล้วจะทำครอบครัวลำบาก
จะเป็นขี้ปากคนในหมู่บ้านเพราะเอเรียนไม่จบ

ลูกเองก็กำลังจะไม่มีพ่อ

หรือเอควรจะเดินไปบอกบีว่าพ่อเขาทำอะไรให้เอบ้าง
มืดไปทุกด้านไม่รู้ว่าจะเดินทางไปทางไหนต่อแล้วพี่

อืม ตั้งสติก่อนนะน้องเอนะ
สิ่งที่น้องเจอ เผชิญหน้ากับสิ่งนั้นอย่างดีที่สุด
ตอนนี้น้องต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
เพื่อให้ลูกจะได้คลอดออกมาอย่างปลอดภัย

แต่สิ่งนี้น้องเอต้องมีบทเรียนนะคะ

อย่างน้อยสติจะปกป้องเรา

หลายสิ่งหลายอย่างที่นอกเหนือการควบคุม

ให้เกียรติคำว่าพ่อที่ลูกๆเรียกนะคะ

และเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นบ้านที่สอง

ไม่รู้สิบีจะมองเรื่องนี้ยังไงนะ
เพราะการทิ้งเวลาให้มาเนิ่นนานขนาดนี้
เพื่อนของน้องอาจจะมองก็ได้ว่า

หรือมีใจที่จะอยู่ในสภาพนี้

ตามที่เอตั้งใจว่าจะบอกบีในวันนี้เนี่ย

ไปบอกกับพ่อให้มารับผิดชอบเราต่อหรือ

พี่อยากให้น้องคลอดลูกให้เรียบร้อยก่อน

ตอนนี้เป็นคุณแม่ท้องแก่เจ็ดเดือนแล้ว

ค่อยรับมือกันกับเรื่องนี้ต่อไป
พอรับมือกับความบาดเจ็บทางใจได้

พี่อยากให้น้องกลับไปอยู่ในที่ปลอดภัยของน้องนะ
อย่างน้อยที่สุดถ้ายังไม่อยากกลับไป

ก็ควรบอกคุณพ่อคุณแม่สักนิดนะคะ
ผู้ที่ให้เลือดเนื้อและชีวิตกับเรา
เรื่องนี้น้องไม่ใช่คนผิดแต่เพียงผู้เดียวนะ

บอกกับท่านว่าที่หนูเลือกจะบอกที่บ้าน
เพราะไม่อยากทรมานกับการปกปิดอีกแล้ว

ไปรู้เรื่องราวเหล่านี้จากคนอื่น

คิดว่าหนูควรจะทำยังไงต่อดี

เราเองอะหาวิธีคร่าวๆเอาไว้แล้ว

พี่ไม่อยากให้น้องไปเรียกหาความรับผิดชอบ

คนบางคนเนี่ยเสียเข้าไปน่าดีใจกว่าได้เข้ามา

น้องคือคนที่เป็นแม่เลี้ยงของเพื่อนเรานะคะ
และถ้าพูดกันแย่ๆนะ

คือภาพแย่แบบนี้มันซ้อนทับกันอยู่
เพื่อนสามารถที่จะแปลเจตนาน้องเป็นแบบนั้นก็ได้

หรือบอกกับเพื่อนให้รู้ว่า
เฮ้ยเธอตอนนี้เราเจอเรื่องแย่ๆเรื่องนี้อยู่

แต่ตอนนี้พอน้องล่วงเลยเวลามาเป็นปี

ก็ห้ามเพื่อนคิดไม่ได้ว่าที่สุดแล้ว
เราก็มีใจที่จะเป็นแบบนี้นะ

คราวนั้นแหละค่อยบอกกับบี
บอกกับบีได้เลยว่าเฮ้ยเธอ
เราจะเล่าเรื่องแย่ในชีวิตของเราให้เธอฟัง

เราไม่ได้มุ่งหวังจะไปเรียกร้องค่าเลี้ยงดูอะไรนะ
แค่เรารู้สึกขอโทษที่เราหายไป
จากเพื่อนที่เคยมีใจและดูแลเรามามากมายขนาดนี้

ในวันที่น้องเข้มแข็งและแข็งแรงแล้ว

เขาจะไปบอกเพื่อนเราคือน้องบีนะ

ตอนนี้อย่ามาขู่เราแบบนี้อีก
เพราะเราชิงบอกบีไปเรียบร้อยแล้ว

สมมุติว่าเขาอยากให้เราตอบสนองความรู้จักพอของเขาอีก
อยากให้เรา ไปตอบสนองความสัมพันธ์ทางกายกับเขาอีก
แล้วขู่ว่าถ้าเราไม่ให้เดี๋ยวเขาจะไปบอกกับบีนะ

คราวนี้ไม่มีอะไรต้องกลัว
แต่ไม่ใช่รีบบอกไปตั้งแต่ตอนนี้
ตอนที่น้องยังอ่อนแอเป็นคุณแม่ท้องแก่ค่ะ
ยังดูแลตัวเองและดูแลลูกยังไม่ไหวเลย
ถ้าสิ่งที่น้องหวังมันพังล่ะเกิดเพื่อนไม่เข้าใจ
มันจะยิ่งทำให้สภาพจิตใจของน้องแย่เข้าไปอีก

บอกและเล่าให้เขาฟังว่าเราเจออะไรบ้าง

และย้ำกับเขาว่าเราไม่ต้องการอะไรนะ
แค่ขอบคุณและขอโทษในเวลาเดียวกัน
เราขอโทษไม่ได้ขอโทษที่
เราจะไปแย่งพ่อหรือไปทำให้ชีวิตครอบครัวของเขาเดือดร้อน

เล่าทุกอย่างอย่างละเอียดเราโดนข่มขู่อะไรบ้าง
ถ้าอยากจะให้บีช่วยเราก็ขอแค่
อย่าบอกว่าเราอยู่ที่ไหนช่วยปกป้องเราด้วย
เราเลือกเก็บเด็กไว้เพราะเราไม่อยากทำบาป

ที่บอกเพราะอยากให้เพื่อนรับรู้ไว้

หลักฐานทุกอย่างเอาไว้เผื่อจะต้องป้องกันตัวเองในอนาคต

แต่ถ้าเราเสียสติและไม่รีบประคองใจตัวเองให้ได้

ถ้ามีพ่อแย่แบบนี้มีแม่คนเดียวก็ได้เอาจริง
และทั้งหมดคนที่ควรอายคือเขา

เขาขู่จะไปบอกที่ทำงานว่าเราไม่ดีพฤติกรรมไม่ดี
วัดก็ตามจริงใครที่ควรกลัวการโดนแฉมากกว่ากัน
อาชีพหลายสิ่งหลายอย่างในวันนี้
ถ้าน้องขยันมากพอพี่ว่าน้องรอด

ลองกลับไปหาที่ที่เรียน
ที่เราดอบไว้เรียนต่อได้ไหม
เรียนแบบไหนมีออนไลน์ไหม

ที่สามารถให้น้องมีวุฒิติดตัวสักนิดก็ยังดี

แต่อย่าลืมหาที่ปลอดภัยของตัวเองนะคะ
พ่อแม่เราไม่รู้สิต่อให้ลูกเจอเรื่องเลวร้ายขนาดไหน
ยังไงเลือดของท่านก็ไหลเวียนในตัวเรานะคะ

อย่าคิดแค่ว่าทุกทางออกมันจะมีปัญหานั่นปัญหานี่

อย่าใช้แต่ความกลัวความกลัวความกลัว
กลายเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่กลัว

มันเป็นสิ่งที่ก็ผู้หญิงคนหนึ่งโดนกระทำ

สามารถพังชีวิตและครอบครัวของเขาได้มากกว่าที่ทำกับเราอีก

หลายครั้งคนอ่อนแอ
คนที่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นแผลใหญ่ในชีวิต
แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะปกป้อง
เลี่ยงที่จะพูดถึงความจริง

และสามารถทำร้ายคนอื่นแบบนี้ได้ร่ำไป
เพื่ออยากให้เรื่องราวเหล่านี้เป็นสติให้กับหลายคนที่ฟังอยู่นะคะ

อย่าไว้วางใจใครบางคนมากจนเกินไป

เป็นคนที่เราไว้ใจที่สุดนั่นแหละค่ะ

ถ้าสติแตกชีวิตจะแหลกลงได้
วันนี้อันตรายเกิดได้รอบตัวค่ะ
อย่ามัวแต่ปาร์ตี้จนไม่มีสติ
ชีวิตเปลี่ยนไปได้ทันทีนะคะเพราะเมา

เมาแล้วก็ได้สามีโดยอุบัติเหตุเยอะแยะมากมาย
เรื่องราวแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีกเลย
ที่สำคัญค่ะวันที่เราขาดสติ
จะเป็นวันที่เราปกป้องตัวเองได้น้อยมาก
และวันนี้พี่อ้อยอยากให้สติอยู่กับเนื้ออยู่กับตัว
ไม่ใช่เกิดเรื่องราวต่างนานามากขึ้น

ปัญหาข้างหน้าน้องคลอดลูกออกมาอย่างแข็งแรง
บอกคุณพ่อคุณแม่สักนิดว่าสิ่งที่น้องเจอคืออะไรถามเชิงปรึกษาท่านไม่แน่ค่ะสิ่งที่เราโมแต่กลัวกลัวกลัว บางทีนะแค่เล่าให้ฟัง สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะทำให้เรามีสติม
เพราะการเล่าให้ใครสักคนหนึ่งฟัง
มันเหมือนกับเราได้ทบทวนตัวเองอีกครั้ง

วันนี้น้องไม่ใช่ผู้หญิงโสด
น้องเป็นผู้หญิงที่มีลูก

ที่น้องไม่ทำลายชีวิตบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้น
วันหนึ่งน้องอาจจะขอบคุณก็ได้นะคะ
ที่เขาเดินออกจากชีวิตเราแบบนี้

ไม่อยู่ทำลายชีวิตของเราให้นานไปกว่านี้

ฟังกันอยู่แสดงความคิดเห็นกันได้

รักยังไงที่เราใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
อย่าใช้แต่ความรู้สึกอย่าใช้แต่ใจ
จนหัวหรือสติตามมากำกับหัวใจไม่ทันนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
To รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร